เปลี่ยนซ้ายครับพยายามให้คู่ต่อสู้จับทางลำบากครับ

ขวางไว้แล้วทุ่มทิ้งเลยครับทางด้าน

พยายามจะขยับลุยอาศัย
ความสูงครับโยกมาทิ้งด้วยหมัดแล้วเติมด้วยแข้ง

มาเต็มเต็มก้านคอเลยครับ

เพิ่งมากลางทางของยกแรกเท่านั้นครับ
จังหวะเกี่ยวขาไถนาแล้วเตะตามเข้าไปครับ

เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ
เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วครับ

นะครับ ทางด้านลูอิสก็พยายามจะต่อยหมัดและประกบใน
แต่ต้องบอกว่าช็อตนั้นนี่
นี่ครับเกี่ยวไข่แล้วปั้งเข้าไปเลยครับ
ด้วยซ้ายนะครับธนาศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวไว้แล้วซัดเลยครับ
โอ้โหเต็มข้อครับ
โดนเต็มคางแบบนี้ครับ